งัดไปสามตู้สุดท้ายจับได้
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเขากินเบียร์เข้าไป
ประกอบกับมีการฉีดอินซูลินแก้รักษาโรคเบาหวาน

นายประกิจวาประโคนอายุสามสิบหกปีเป็นผู้ต้องหาในคดีพยายามจะลักทรัพย์นะฮะ
ถูกตำรวจจับกลุ่มได้ในหมู่บ้านแถวเอกชัย
เพราะว่าเมื่อกลางดึกของวันที่แปดที่ผ่านมา
เขาได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ตระเวนไปก่อเหตุใช้แฉลงงัดตู้เอทีเอ็มถึงสามตู้
ตู้แรกเป็นของกสิกรไทยแล้วก็ธนชาติซึ่งตั้งอยู่ในท้องที่ของสนบางบอน
ตู้ที่สามเป็นของกสิกรไทยในพื้นที่ของสนสแหมดำครับ
จากการสอบสวนเขาก็รับสารภาพว่าลงมือก่อเหตุจริงแหละ
โดยก่อนเกิดเหตุเนี่ยไปนั่งดื่มเบียร์สักหกเจ็ดขวดได้เป็นเบาหวานนะ
ดื่มเบียร์หกเจ็ดขวดนะฮะทีนี้ประกอบกับตอนนั้นเนี่ยก็ต้องฉีดยาอีซูลิน
แก้รักษาโรคเบาหวานทำให้ขาดสติอาการก็มีอารมณ์เพี้ยนไปชั่วขณะเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
ขนาดกางเกงขาสั้นที่ใส่ไปก่อเหตุก็ยังใส่กลับด้านเลยแต่รู้นะว่าใส่กลับด้าน
ไม่ได้เงินสักบาทเดียวไม่ได้อะไรติดไม้ติดมือไปเลย
แล้วเขาบอกว่าเขาก่อเหตุโดยที่เขาไม่มีสตินะครับ
ไม่รู้เรื่องนะฮะเป็นเบาหวานแต่ไปกินเบียร์หกเจ็ดขวดนะครับ
เขาก็บอกเขาไม่ได้ฆ่าคนตายนะครับนะแต่มันก็ทำลายทรัพย์สินเขานะฮะ
สุดท้ายโดนข้อหาพยายามลักทรัพย์โดยทำอันตรายแก่สิ่งกีดกั้นสำหรับคุ้มครองทรัพย์
ก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ